ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่อุดรธานีค่ะมีตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในหอพัก
ว่าจะตายมาหลายวันแล้วด้วยเพราะว่าส่งกลิ่นโอ้โหโชยมาสักสองสามวันแล้ว
คนดูแลหอพักบอกว่าเพิ่งไลน์คุยกับผู้ตายเมื่อวันที่ห้าตุลาคม
บอกว่าวันสุดท้ายแล้วนะต้องจ่ายค่าเช่าห้องนะผู้ตายอ่านนะอ่านแต่ไม่ตอบ
แล้วก็มีคนในหอพักไปแจ้งคนดูแลหอพักว่าเดินผ่านห้องนี้แล้วมันมีกลิ่นเหม็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่าตายอยู่ในห้องนะคะชื่อว่านายนัทธวุฒิสันเสริญอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้ง
ก็เลยไปตรวจสอบห้องพักหมายเลขสามทับสี่ชั้นสามของหอพัก
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีสภาพศพคือนอนหงายอยู่บนเตียง
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นใส่กางเกงในผู้ชายกางเกงบ็อกเซอร์นะคะ
ในมือยังถือรีโมทแอร์อยู่เลยในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
มียาแก้ปวดพาราเซตามอนแล้วก็มีใบนัดแพทย์
ตรวจสอบตามร่างกายของผู้ตายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาสักสี่ห้าวันแล้วนะคะ นางเพ็ญพรทีพักดี
เจ้าของหอพักบอกว่าผู้ตายเพิ่งมาเช่าห้องได้แค่เดือนกว่า
ทำสัญญาไปเมื่อแปดกันยายนค่ะครบกำหนดจ่ายค่าเช่าห้องห้าตุลาคม
แต่ผู้ตายไม่ยอมลงมาจ่ายก็เลยสอบถามไปในเพจของหอพักกันนะคะ
ผู้ตายเปิดดูคืออ่านแต่ไม่ตอบ เมื่อสองวันก่อน
คนที่อยู่ในตึกเดียวกันไปแจ้งคนดูแลหอพักว่ามันมีกลิ่นเหม็นอะไรก็ไม่รู้
คล้ายคล้ายกับกลิ่นขยะแต่มันเหม็นมาก จนวันนี้กลิ่นมันเริ่มแบบแรงมาก
จากชั้นสามกลิ่นลงมาถึงข้างล่างอะก็เลยใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปดูในห้อง
แล้วก็ต้องตกใจเพราะว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะ
คนเช่าห้องคนนี้ บอกเขาว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องจ่ายค่าหอแล้วนะถ้าวันพรุ่งนี้มันจะปรับ

ก็คือเขาอ่านอย่างเดียวเขาไม่ตอบแล้วเมื่อวานหนูก็เลยทักไปอีก
ว่า อ่าถ้าคือถ้าน้องไม่มาจ่ายคือมันจะต้องล็อกหอ
มันจะต้องล็อกห้องไว้นะคือเขาไม่อ่านแล้ววันนี้
น้าเขาไปเคาะมันไม่มีคนตอบรับอะไรเลยหนูน้าก็เลยให้หนูขึ้นไปเปิดห้อง
คือคือหนูไปเปิดหนูก็ เห็นศพ อืมเพื่อนบ้านบอกว่าสี่ห้าวันก่อน
ยังเห็นผู้ตายยื่นมือออกมาจากห้องมารับอาหารที่มีคนไปส่งหน้าห้องอยู่เลยนะ
อืมแต่นี่ก็เป็นภาพสุดท้ายที่เห็นนะคะพอตำรวจพบศพนะคะ
ตำรวจก็ติดต่อไปหายายของผู้ตายค่ะแจ้งเรื่องนี้ให้คุณยายทราบนะคะ
คุณยายก็ร้องไห้แทบขาดใจคุณยายเล่าให้ฟังว่าหลานชายป่วย
เป็นไส้ติ่งอักเสบเป็นโรคกระเพาะด้วย
ก่อนหน้านี้ก็พยายามโทรศัพท์ไปหาหลานชายหลายครั้งแต่ติดต่อไม่ได้เลย
เขาติดต่อเมื่อไหร่ครับ ล่าสุดอะ เขาติดต่อได้หลายมือแล้วเขาจะโทรหมดเลย โทร
ศัพท์หาอยู่ใช่ไหมโทรไม่ติด สถานีตำรวจด้วย อืม
แล้วเอางี้ยายยายลองดูมือถือดิว่าเขาโทรติดต่อยายล่าสุด

โอ้ยโทรได้หลายวันแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกมายายมาเอายายก็ว่าอยู่สกลผัวไปบ่ได้ผัวเป็นเปี้ยเป็นร้อยวันนี้ก็เลยว่ายายที่ลงไปวันเสาร์มันมาสายแล้วว่า อืม
มตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะคะเพราะว่า
ทางคนดูแลหอพักก็บอกว่าผู้ตายบอกว่าเมื่อสิบห้ากันยายนที่ผ่าน
มาไปผ่าตัดไส้ติ่ง
โรงพยาบาลแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ผู้ตายมีประวัติเข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ
มีใบนัดแพทย์ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่งไปหาหมอมา
กันยายนด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือด
ก็เลยไม่น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตาย
แต่ก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีอีกครั้ง
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตอย่างชัดเจนได้
ทีนี้ค่ะมันมีเรื่องราวของความเชื่อนิดหน่อย
คือคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะห้องที่ผู้ตายอยู่เนี่ยนะคะที่ไปเช่าอยู่เนี่ยอยู่ชั้นสาม
แล้วประตูห้องของผู้ตายตรงกับทางเข้าหอพักพอดี
เขาเรียกกันว่าเป็นทางสามแพร่ง อืม ตามความเชื่อของคนโบราณ
เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดไม่ดีมุมอับทางสามแพร่งไม่ควรอยู่
ไม่ควรมีประตูบ้านประตูห้องตั้งตรงแบบนี้ค่ะ
และเจ้าของหอพักก็บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกจริง
นายจักรพงศ์ศรีชาคำเล่าให้ฟังว่าสองสัปดาห์ก่อนนะคะ
ตัวนายจักรพงศ์เอง ตัวภรรยาของนายจักรพงศ์
และแม่ยายของนายจักรพงศ์ฝันเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะ
ฝันว่ามีคนมาที่หอพักเยอะเลยเหมือนกับจัดงานอะไรบางอย่าง
ทุกคนฝันเหมือนกันฝันคนละวันค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหอพัก
อาจจะมาบอกเป็นลางบอกเหตุบอกเหตุร้ายว่าจะอาจจะมีเหตุไม่ดี
เกิดขึ้นที่หอพักแห่งนี้อะไรแบบเนี้ย